ไปที่นครราชศรีมาคุณผู้ชมครับ ใช่คนร้ายเหรอ?
มองตอนแรกเขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าเป็นคนร้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าชัดๆนะครับ
ดูพูดหน้าตายิ้มแย้มขอให้พี่ร่ำรวยนะครับ
มิจฉาชีพแม่นี่แหละฮะ
มาในยูนิฟอร์มแล้วก็มีบัตรห้อยคอ
มีโลโก้สวมหมวกกันน็อก
ผู้เสียหายหลงเชื่อโดนไปเกือบนะครับ สี่พันหกร้อย บาทได้
เหตุเกิดที่ร้านชำแห่งหนึ่ง นะครับใน ใน พื้นที่บ้าน หนอน ค่ะ อืม
ตะบนหัวทะเลนะครับอำเภอเมืองนครราชศรีมา
คุณปาริสาเจ้าของร้านเนี่ยเล่าบอกว่าวันนั้นคนร้ายปลอมตัวมา
เป็นพนักงานการไฟฟ้าแล้วเข้ามาบอก
แม่คุยนะค่าไฟสูงมากนะเนี่ย
เดี๋ยวทางเราจะตัดไฟนะแต่มีข้อเสนอนะ
ถ้ายอมปรับมิเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวค่าไฟมันจะลดลงเยอะเลยนะ
เสียค่าไฟเดือนนี้ไปก่อน สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า บาท
หลงเชื่อครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ย

ดูแล้วเสื้อก็ใช่โลโก้ก็มี
ใบเสร็จก็เออเหมือนเป๊ะนะครับ
ลองฟังเสียงเธอเล่าหน่อยฮะ เข้ามาทำเป็นว่าจะเก็บค่าไฟบอก
หม้อไฟของทางร้านเสียค่ะ ก็แจ้งมาว่ากรมไฟฟ้าจะเข้ามาเปลี่ยนไฟให้ไอ้หม้อไฟให้ใหม่ค่ะ ก็เลยบอกว่าให้เอาใบบิลใบบิลที่กรมไฟฟ้าเขาแจ้งเอาเสียบไว้มาให้ดูเขาก็บอกนี่ไงมันดีดขึ้นจริงๆอะเดี๋ยวให้
ให้อ่าให้ทางเราอะเสียเสียส่วนนี้ไปก่อนนะครับแล้วถ้าเสียเสร็จเดี๋ยวกรมไฟฟ้า

ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าต้องเสียก่อน
ถ้าไม่เสียก่อนนี้จะทำให้ค่าไฟมันแพงขึ้นเดือนนี้อาจจะเสียถึง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ได้ต้องต้องเสียตรงนี้ก่อนเขาบอกแบบนี้ค่ะ นี่ไงโอ้โห ทั้งขู่
ทั้งปลอบ ทีมข่าวไปสอบถามนาย
ยงยุทธ์เหล่าทวีนะครับท่านเป็น
ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ท่านก็บอกว่าคนร้ายนี่แหละนั่นแหละคนร้าย
คือกฟภไม่มีนโยบายเก็บเงินกับบ้านผู้ใช้ไฟ
แล้วก็ไม่มีนโยบายที่จะไปปรับแต่งมิเตอร์ให้ใครทั้งนั้นนะครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้โทรสอบถามได้ก่อนเลย
ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ย้ำ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ครับ
อีกหนึ่งรูปแบบที่ก็ต้องเรียนรู้ไว้เหมือนกันนะคะ
คนร้ายนี่มาทุกรูปแบบจริงๆค่ะ